ท่านผู้ชมครับที่ปฐุมธานีมีเหตุการณ์เสียชีวิตที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็คาดว่าอาจจะฆ่าตัวตายเองแต่ก็ยังไม่ได้สรุปเสียทีเดียวนะครับ
แต่ดูจากสภาพศพแล้วต้องบอกว่าน่ากลัวนะครับ
วันนี้ตำรวจแล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลธัญบุรีไปตรวจสอบเหตุชายเสียชีวิต
ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในซอยบัญชาอุทิศ หมู่สี่ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี

นายสุริพงศ์โอชารสอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นนักศึกษาปีสี่คณะวิศวะของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เสียชีวิตอยู่ในห้องครัวของบ้านหลังนี้นะครับ
สภาพศพนะ มีมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตปักอยู่ที่ลำคอ
หน้าอกมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดลึกจนถึงซี่โครง
ที่หน้าท้องมีบาดแผลเป็นรอยมีดกรีดลงไปเป็นทางยาวเจ็ดเซนติเมตร
แล้วเป็นลักษณะคล้ายกับการคว้านท้อง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมานะครับ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลย
แต่มีข้อความที่เขียนเอาไว้บนผนังบ้าน
ใกล้กับจุดที่พบศพครับท่านผู้ชมครับ
เขียนว่าพุทธพลังยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ
เนี่ย ก็เลยยัง เป็นนัยยะอะไรหรือเปล่า
ทางภูมิกับการสพธัญบุรีบอกว่าจากการสอบปากคำเพื่อนผู้เสียชีวิต
ทำให้ทราบว่าผู้ตายป่วยด้วยโรคซึมเศร้าเคยรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตยังต้องรอผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
จากทางสถาบันนิติเวศก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะสรุปอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเพื่อนของผู้ตายที่ไปเจอศพคนแรกบอกว่าบ้านหลังนี้ก็เช่ากันอยู่
อยู่ด้วยกันสามคนก่อนเกิดเหตุนัดกันว่ามาเจอกันที่บ้านนะ
เดี๋ยวจะออกไปทำธุระพร้อมกันพอมาถึงก็เจอเพื่อนทั้งสามคน
อยู่ในห้องชั้นล่างนะแต่มีเพื่อนอีกคนนึงมาหา
แล้วเพื่อนคนที่เจอศพเนี่ยก็เข้าไปในครัวจะไปหยิบชามมาใส่กับข้าวก็ตกใจ
เจอศพนายสิริพงศ์เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในครัวก็รีบแจ้งตำรวจมา
แต่โอ้โห มีดเล่มเดียว ก็ยังไม่รู้
ใช่แต่ว่าแผลไงโอ้โหลักษณะเหมือนคว้านท้องแผลลึกอะไรแบบนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาฆ่าตัวตายมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ดูจากสภาพศพแล้วน่ากลัว